ท่านผู้ชมครับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
คุณอัจฉริยะบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ที่ถูกออกหมายจับโดยตรง
คุณอัจฉริยะบอกว่าหากย้อนไปในปีสองห้า
ตอนนั้นบอสตานและเครือข่ายพนันออนไลน์อีกประมาณสิบห้าเครือข่าย
ถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับยาเสพติดและเรื่องการฟอกเงิน
แล้วตอนนั้นคดีนี้มีการถูกล้มคดี จนต่อมาอัยการชุดใหม่ได้ตั้งคดีขึ้นมาใหม่
เป็นคดีพนันออนไลน์และการฟอกเงินเนื่องจากผู้ต้องหามีจำนวนมากหลายกลุ่ม
คุณอัจฉริยะบอกว่าตัวเองก็เลยประสานงานไปถึงทุกฝ่ายให้ช่วยตรวจสอบ
หลังจากมีการจับกลุ่มบอสตานก็มีการขยายผลไปถึงมินนี่
ซึ่งมินนี่คุณอัจฉริยะบอกว่าเป็นคนสนิทของตำรวจกลุ่มนี้
คงหมายถึงกลุ่มแปดนายที่ถูกออกหมายจับ ค่ะ และพบว่ามินนี่มีบัญชีม้าในการถือครอง
โดยมีตำรวจถือบัญชีม้าและมีการโอนเงินโดยตำรวจที่ถูกออกหมายจับทั้งหมด
หลังจากนี้ คุณอัจฉริยะบอกว่าจะนำหลักฐานบางส่วนมาเปิดเผยกับสื่อมวลชน
เป็นหลักฐานที่เป็นรูปภาพในการยืนยันเกี่ยวกับเรื่องการทำผิด
นอกจากนี้ยังบอกว่าเหตุการณ์นี้มีรายชื่อผู้เกี่ยวข้องไม่ต่ำกว่ายี่สิบคน
เป็นทั้งตำรวจและพลเรือน แล้วยังมีมากกว่านี้อีกนะไอ้
ยี่สิบกว่าคนที่คุณอาบอกว่าเตรียมจะเปิดเผยเนี่ย มีทั้งตำรวจ พลเรือน ค่ะ
มีนักข่าว มีนักกฎหมายด้วย มีนักข่าวด้วยเหรอคะ อุ้ย
เห็นบอกทนายความมั้ง โดยหลังจากนี้เนี่ย จะต้องมีการขยายผลเพิ่ม
เมื่อถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกี่ยวการเตะตัดขาตำแหน่งพบตรหรือเปล่า
อีกสองวันเขาจะเลือกกันอยู่แล้วเนี่ย คุณอัจฉริยะบอกว่าส่วนตัวมองว่าไม่น่าจะเกี่ยว
เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของการขยายผลมาจากคดีที่เกิดขึ้นในอดีต
บัญชีม้าในการถือครองแล้วก็มีนายตำรวจเนี่ยถือบัญชีม้าแล้วก็โอนเงินนะครับไปที่ตำรวจที่มีการถูกออกหมายจับทั้งทั้งหมดครับวันนี้เราก็จะเปิดบางส่วนให้ดูอย่างยศพันตำรวจเอกเนี่ยนะ ใช้เงินใช้เงินอะไร มาดำเนินการใน
จะซื้อพระทีละ องค์ละยี่สิบล้านอย่างเงี้ย สิบเก้ายี่สิบล้านอย่างเงี้ยเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อ อะก็เดี๋ยวรอดูข้อมูลของคุณอาชญะต่อไปกันแล้วกันนะฮะ